ช่วงครึ่งแรกของพุทธศตวรรษที่สิบเอ็ดได้เริ่มปรากฏพระพุทธปฏิมาขึ้นเป็นครั้งแรกในดินแดนที่เป็นประเทศไทยปัจจุบัน
ภายใต้นิกายต่างที่รวมเรียกว่าสราวกยานหมายถึงวิถีของผู้สดับฟัง
ซึ่งเป็นนิกายที่เคร่งครัดในพระธรรมวินัยใช้ภาษามคตและภาษาบาลีในการเผยแผ่ธรรมะ
สราวกยานเป็นคำที่นักวิชาการทางพุทธศาสนาใช้เรียกแทนคำว่าหีนยาน
ซึ่งเป็นคำเรียกของฝ่ายมหายานแปลว่ายานเล็กซึ่งพามนุษย์ให้ข้ามวัฏสงสารได้คราวละไม่มาก
สราวกยานยังมีชื่อเรียกอีกอย่างว่าทักษิณนิกายแปลว่านิกายฝ่ายใต้และนับถือสืบต่อมาในประเทศศรีลังกาพม่าลาวเขมรและไทย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน